พูดถึงอาชีพการทำนาเกลือนั้นก็ถือว่าเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับชาวสมุทรสาครมาอย่างยาวนานนะคะ
แล้วก็เป็นอาชีพที่คนไทยนั้นรู้จักกันมาอย่างดี
และปัจจุบันนี้อาชีพนี้ก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างมหัศจรรย์ค่ะ

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานคุณลินดาอุตมะค่ะ
เกลือจากนาเกลือที่ปูผ้ายางจะมีราคาสูงกว่านาเกลือแบบเดิม โดยมีราคาเกวียนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนนาดินจะมีราคาเพียงเกวียนละ ห้าร้อย บาท รวมทั้งการทำเกลือผ้ายาง สามารถทำได้ถึงเดือนละ สาม ครั้ง ส่วนแบบเดิมทำได้เพียงเดือนละ สอง ครั้งเท่านั้น
ซึ่งดอกเกลือจะถูกนำมาเพิ่มมูลค่า
โดยกลุ่มโอท็อปบ้านย่าได้นำมาแปรรูป
ให้เป็นผลิตภัณฑ์ประทินผิวอย่างสบู่สมุนไพร
รวมทั้งการใช้ทำสปาขัดผิว
ซึ่งขณะนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ด้วยคุณสมบัติช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย

ดอกเกลือช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ได้ถึงเดือนละ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาท

คือดอกเกลือก็จะมีคนใช้นิยมใช้เยอะ
เพราะเราก็ลงตามตลาดนัดชุมชนโอท็อปแบบนี้ค่ะ

ก็ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะขึ้นมานะ
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในการทำนาเกลือ
จึงถือเป็นการพัฒนาวิธีการผลิตสร้างมูลค่าเพิ่ม
รวมทั้งต่อยอดสินค้าโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มขึ้น
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน